มีสามีภรรยาชาวเมียนมาคู่หนึ่งปรากฏว่าทะเลาะกัน
แล้วทีนี้ฝ่ายหญิงเอาจานไปเคาะหัวสามี
ปรากฏสามีโดนจานเคาะหัวสามีโมโหจับฝ่ายหญิงทุ่ม
เชื่อไหมคะว่าฝ่ายหญิงเสียชีวิตเลย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นช่วงจังหวะที่ฝ่ายชายเดินเข้ามาทำร้ายผู้หญิงแล้วนะฮะ
แล้วเห็นไหมฝ่ายชายหันหลังไปผู้หญิงเอา จานเคาะ นี่ อุ๊ย
จังหวะนี้ครับทุ่มลงพื้น
หลังจากนั้นผู้หญิงหมดสติทันที
ตอนแรกนะเพื่อนผู้หญิงแล้วก็ฝ่ายชาย ก็มาดูนะ
นอนแน่นิ่งไปไม่คิดว่าจะเสียชีวิต
เริ่มต้นคลิปใหม่อีกทีหนึ่งผู้หญิงเนี่ยเดินเข้าไปพูดคุยกับสามีสามีนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วคงมีการทะเลาะอะไรกันสักอย่างนะครับแล้วก็มีการโยนจานอาหารกันไปรอบหนึ่งแล้ว
หลังจากนั้นฝ่ายหญิงก็เดินออกจากวงข้าวที่สามีนั่งกินข้าวอยู่
แล้วปรากฏว่าตัวสามีเนี่ยเดินตามมานะครับ
แล้วก็เป็นคลิปอย่างที่เห็นตั้งแต่ต้นนี่นะฮะ
ตัวฝ่ายหญิงเดินออกมาจากวงแล้วนะครับคงทะเลาะกันไปรอบหนึ่ง
ฝ่ายชายเดินตามมานะฮะเหมือนไม่พอใจแล้วจากนั้นก็ลงมือทำร้ายฝ่ายหญิงก่อน
เตะเข้าไปแล้วก็พยายามจะชกอีกนะครับ
ฝ่ายหญิงก็เลยเอาจานตีไปที่ศีรษะฝ่ายชาย
และท้ายที่สุดฝ่ายหญิงโดนทุ่มจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในร้านล้างรถในพื้นที่หมู่สี่ตำบลสโนลอยที่อำเภอบางบัวทอง
จังหวัดนนทบุรีนะครับก็ภาพวงจรปิดก็บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณทุ่มสามสิบห้าของวันที่สิบสี่พฤษภาคมครับ
ตำรวจสพบางบัวทองได้ลงพื้นที่
แล้วก็ควบคุมตัวนายซอคานสุพานสัญชาติเมียนมานะครับ
ซึ่งเป็นฝ่ายสามีแล้วก็เป็นผู้ทำร้ายร่างกายนางนันซูหลายหิน
จนนายนางนันซูเนี่ยเสียชีวิตนะครับ โดยนายซอคารเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุ
กำลังนั่งกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานสามคนจู่ภรรยาก็เดินมาคว่ำจาน
ข้าวของแล้วก็ทะเลาะกับเขาและหลังจากนั้นเขาก็โมโห
จนเกิดเป็นเหตุการณ์ตามในคลิปถามว่าเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปไหม
เสียใจแต่เขายืนยันบอกเขาไม่ได้ตั้งใจในการที่ทำให้ฝ่ายหญิงเนี่ย
เสียชีวิตนะครับส่วนสาเหตุที่ทะเลาะกันเนี่ย
ก็มาจากกรณีที่นายซอคารผู้เป็นสามี นำเงินไปให้ภรรยาเก่าที่มีลูกด้วยกัน
ดังนั้นทำให้นางนันซูไม่พอใจนางนันซูก็เลยเดินมาต่อว่า
และเกิดปากเสียงกันจนทะเลาะกันแล้วก็ไม่คิดว่าการทุ่มนางนันซูลงพื้นเนี่ย
จะเป็นการทุ่มที่ทำให้นางนันซูนั้นเสียชีวิตนะครับ
เรื่องต้นตำรวจได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็นำตัวส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ